วัยรุ่นคนหนึ่งนะสมมุติว่าเป็นผมแล้วกัน

แล้วพ่อของไอ้ผู้ชายคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้

พ่อขับรถจะเบียดช่วยลูกครับ
ตายในที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชม

หน้าหายไปหมดเลยพี่เบิร์ต
กู้ภัยนะครับช่วยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากซากรถเก๋งครับ

พุ่งชนต้นไม้ที่ถนนเรียบคลองสองตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีในรถมีผู้หญิงสองคนอายุสิบเก้าคนหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ชายอีกหนึ่งคนอายุยี่สิบสองนะ
ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนในอำนาจสายยาศรีคนขับรถเสียชีวิตตีสามเมื่อวานนี้ฮะ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่า
จากนั้นจะกลับบ้านเขากับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์นำหน้ากันมาสองคันสี่คนนะครับ
ส่วนพ่อก็ขับรถเก๋งนะครับ ขับรถเก๋งมาโดยมีแฟนของเขากับเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยนั่งมาด้วย
ระหว่างทางคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นดราม่า
เพื่อนในกลุ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อปรากฏว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะที่เราทำภาพให้ดูเนี่ย
ซ้อนสามกันมาตะโกนว่าเฮ้ยมึงเล่นหรือเปล่า
จากนั้นแหละครับไม่ฟังอีราค่าอีลมครับเอาเอามีดไล่ฟันอะ
เอามีดไล่ฟันตัวไอ้น้องคนที่ผมเล่าเนี่ยโดนไปที่แขนขวา
พ่อเขาเห็นเหตุการณ์ครับก็พยายามจะช่วยโดยขับรถเบียดกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
แต่รถเสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทางคุณผู้ชม หลังเกิดเหตุนะครับ
ภรรยาและครอบครัวของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เอาดินตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละมาปั้นเป็นรูปตัวนะตัวคนแล้วก็ผูกกับสายสิน
จากนั้นพระท่านก็ทำพิธีสวดเชิญดวงวิญญาณให้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬครับ
นี่ครับตรงนี้ฮะที่รถชนเมื่อคืน อ๋อนะเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนวันที่ห้าธันวา
อาการของผู้หญิงอายุสิบเก้าปีแฟนของไอ้น้องที่ผมเล่าเนี่ย
ที่โดยสารมาในรถน่ะ ตอนแรกอาการหนักครับ
เป็นตายเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ล่าสุดน้องพ้นขีดอันตรายแล้ว
เช่นเดียวกับคนอื่นนะครับที่นั่งมาในรถก็อาการปลอดภัยแล้วเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมคดีความในพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
สอบปากคำเพื่อนลูกชายของผู้ตาย สันนิษฐานว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมฮะ ไอ้ที่มาไล่ฟันเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มเดียวกับที่มาขู่ใน เฟซบุ๊ก นะ
ไปเจอกันโดยบังเอิญไอ้กลุ่มนี้คงหมั่นไส้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อ
เห็นเข้าก็เลยตาตามมาเล่นซะ นี่แหละฮะเบื้องต้นตำรวจได้ข้อมูลบอกว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางปากคลองสองเดี๋ยววันนี้นะวันนี้นะ
จะประสานตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุหนี
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีครับเป็นยังไงโอ้โหดูดูดิดูดูรถดิคุณผู้ชมดูสิ
คือรถมันสวนเข้าไปในต้นไม้อะ แล้วแทรกกลางเข้ามาเนี่ย หลังคงหลังคาหน้ารถเยินหมดเลยฮะ เออ ค่ะ
โอ้โหดราม่าจริงขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยครับ ค่ะ